นี้ชนแล้วหนีค่ะคุณผู้ชม คือใครเคยเจอบ้างไปจอดรถเอาไว้เนี่ยแหละคือเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรรถมันจอดอยู่เฉยๆใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
อยู่อยู่มีคนถอยรถมาแล้วก็คือชนเข้ามาเต็มที่เลยปรากฏว่าถอยเสร็จแล้วยังไง
อยู่ไหมไม่อยู่คือถอยเสร็จแล้วก็ไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้าไม่ตัวเองสร้างความเสียหายไม่อยู่ถามหน่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยดูคันนี้ ลูกศรชี้เนี่ยคือเขาถอยรถออกมาจากซองที่จอดรถ ลูกศรชี้แดงๆ ค่ะ
แล้วมาเนี่ยมาชนรถคันนี้ที่จอดอยู่อะค่ะ

ถอยยาวมากแล้วคือกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งเนี้ยบันทึกภาพไว้ได้ไงคะ
ชนเสร็จอ้าวแทนที่จะจอดพยายามหาเจ้าของรถพูดคุยกันไม่มีอะค่ะคือไปเลยนะคะ
แล้วคือกล้องวงจรปิดจับภาพนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่มหาวิทยาลัยพายัพถนนสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่
เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
สาวเจ้าของรถมาสด้าขาวคันที่ถูกถอยชนท้ายเนี่ยบอกว่าเพิ่งออกรถมาได้เพียงหนึ่งเดือนเธอเธอโดนชนด้านหน้ารถอะนะคะ
วันเกิดเหตุเธอมาจอดอยู่ในปั๊ม คนนี้เป็นเจ้าของรถที่ถอยชนนะ แล้วกล้องจากหน้าร้านสะดวกซื้อคือบันทึกภาพตอนเขาลงไปซื้อของ
เธอค่ะไปซื้อของเหมือนกันปรากฏว่าพอเดินกลับมาที่รถอ้าวทำไมมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนเพราะรถเธอใหม่มากออกรถมาได้แค่หนึ่งเดือนเองอะนะคะ
เธอก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดมาดู ส่วนตัวเชื่อว่าคนขับน่าจะรู้ตัวอยู่ว่าถอยมาชนรถที่จอด เพราะว่ามันก็ชนค่อนข้างแรงเห็นไหมคะรถมันจะมีขยับด้วยอะ
รถคันที่ถอยมาชนยังไงก็คงน่าจะได้รับความเสียหายเหมือนกับเธอ เธอบอกว่าถ้าวันนั้นคู่กรณีรออยู่มาพูดคุยกันเธอไม่ติดใจเลยนะคะ
เพราะรถเธอเองก็มีประกันชั้นหนึ่งแต่ว่าคู่กรณีหนีไปเนี่ยเธอแบบบอกว่าไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าแม้เธอจะเคลมประกันได้แต่เธอต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นไป หนึ่งพัน บาทด้วยเพราะไม่มีคู่กรณีไง ค่ะ อื
อยากฝากถึงคนที่ถอยรถมาชนเธอออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะ
อย่างนี้ค่ะชนจนรถเด้งเลยอะจะไม่เสียหายมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ
แล้วกล้องจับชัดแต่ว่าทะเบียนไม่เห็นนะเนาะ
ใช่ ตามตัวให้ได้ก่อนนะคะ